ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่กดไลค์กดแชร์
เชื่อไหมว่าทุกครั้งที่มีคนถ่ายรูปแกหรือยิ้มให้แก

มันคือหนึ่งกำลังใจที่ทำให้แกเนี่ย
อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ
ต่อชีวิตของแกเลยทีเดียวซึ่งพี่ก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆ
มันไม่ได้เป็นความตลกสำหรับน้องๆอย่างเดียว แต่มันเป็นกำลังใจชิ้นสำคัญของอาม่าเลยจริงๆ
ทำให้แกอยากจะตื่นขึ้นมาเพื่อเจอทีมงาน เจอตากล้อง เจอครีเอทีฟ
ทำให้แกเหมือนมี passion ในการใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็มีความสุขมาก
สุขภาพแข็งแรงมากขึ้นไปสวนลุมได้บ่อยขึ้น
เป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆจริงๆนะครับซึ่งทำให้คนที่หมดไฟมันลุกขึ้นมา
มีไฟโชกโชน ยิ้มแย้มแจ่มใสได้เป็นอาม่าในทุกวันนี้
ทุกคนมีส่วนช่วยจริงๆที่ทำให้แม่เฮียมีความสุขในวันนี้นะครับก็ขอบคุณด้วยก็แล้วกันครับ ดีเจเพชรจ้าวิเชียรโพสต์คลิปอาลัยหลังสูญเสียอาม่า หรือคุณแม่สุจินดาอันเป็นที่รัก
ร้อมขอบคุณทุกแรงสนับสนุนจากแฟนคลับที่เป็นกำลังใ
ทำให้อาม่าอยากอยู่ต่อบนโลกใบนี้ อกหัก ทำยังไงดีครับ
ถึง ข้อความของคนทางบ้าน อ่า อีมาโอจุนโอก็จุนอีเลยอ่า ก็ปล่อยมันไปสิมันไม่ชอบเราก็ปล่อยมันไป
เราก็ ไปหาที่อร่อยๆกินกินคนเดียวกินกินกินกินแล้วก็ซื้อซื้อกลับมาบ้านกินอีกนิดนึง

ละ โอเชียภาษาไทย อะ อะปลิงทะเล กินอะไร โอเชีย ปลิง

แล้วถ้าผมจนนะครับไม่มีตังค์ครับผม

เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของดีเจเพชรจ้าเลยก็ว่าได้
โดยเจ้าตัวได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งข่าวเศร้าผ่านทางอินสตาแกรม

แต่แค่กดแป้นก็น้ำตาไหลไม่หยุด

ชาติหน้าชาติไหนก็ขอเกิดเป็นลูกแม่เหมือนเดิมนะ
ขอบคุณที่แม่เป็นเสียงหัวเราะให้ลูกมาตลอดเวลา
หลับให้สบายนะแม่ แฮชแท็ก รักอาม่าพี่เพชรจ้า
ก่อนจะโพสต์คลิปย้อนวันวานระหว่างเจ้าตัวและอาม่า

สุดที่รักโชคดีที่ถ่ายคลิปแม่ไว้เป็นพันคลิป
แม่คือความสุขของทุกคนนะครับ

ดีเจเพชรจ้าได้มีการโพสต์คลิปหลังจากที่เพิ่งหายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แสดงให้เห็นถึงความรักและความห่วงใยของอาม่าเป็นอย่างมาก
โดยอาม่าเผยว่าถ้าตัวเองตายไปจะไม่เสียดายเลย
แต่สำหรับดีเจเพชรจ้าที่ยังหนุ่มอยู่

อาม่าเป็นห่วงมากถึงขั้นนอนไม่หลับเลยทีเดียว

ที่จะเก็บรอยยิ้มของอาม่าไว้ในความทรงจำด้วยเช่นกัน ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ขอแสดงความเสียใจด้วย